ดูสถานการณ์ที่ต่อเนื่องมาจากการโหวตนายกวันนั้น
ที่คุณเศรษฐาได้เป็นนายกรัฐมนตรี
ที่ประชุมรัฐสภาก็อย่างที่ทราบนะครับ
เสียงสอสอที่ได้มาเกินจากสสพรรคร่วมรัฐบาลสามร้อยสิบสี่เสียงเนี่ย
มีสิบหกเสียงสสจากประชาธิปัตย์โหวตเห็นชอบให้ ค่ะ
ตามข่าวที่เราทราบเนี่ยคือประชาธิ
วันนั้นก่อนจะประชุมหนึ่งวันเนี่ย ประชุมสสกันแล้วบอกจะมีมติ
งดออกเสียงใช่ไหม ใช่ค่ะ
วันนี้นะฮะคุณเดชอิตขาวทองนะครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นสสสงขลาภักดิ์ประชา
แล้วก็รักษาการรองหัวหน้าพักด้วยวันนี้นำทีมส
ของพักประชาธิปัตย์นะครับ มาแถลงข่าวที่รัฐสภา
เกี่ยวกับการประชุมพักประชาธิปัตย์ก่อนวันโหวตนายกหนึ่งวัน
คุณเดชอิตบอกว่าจริงแล้วในวันนั้นที่คุยกันเนี่ย
ที่ประชุมสอสอพักยี่สิบห้าคนมีทั้งจะขอโหวตไม่เห็นชอบ
โดยให้เหตุผลว่ามีความขัดแย้งและยังโกรธแค้นเกี่ยวกับเรื่องในอดีตอยู่
กับทางพักเพื่อไทยแต่สสรุ่นใหม่ในพักอยากให้แยกการทำงานค่ะ
อยากให้แยกความโกรธแค้นในอดีตเนี่ยออกมา ทำให้สสรุ่นใหญ่บางคน
ค่ะ เพราะเขาบอกเขาต้องออกมาแถลง
เนื่องจากตอนนี้สังคมไปตราหน้ากลุ่มพวกเขาว่าเป็นงูเห่า

ส่วนกลุ่มที่โหวตเห็นชอบเนี่ยก็คือสอสอส่วนใหญ่ของพักเนี่ย
เนื่องจากไม่อยากให้ประเทศเกิดศูนยากาศในการแก้ไขปัญหาให้ประชาชน

กลุ่มที่จะงดออกเสียงเพราะกังวลเรื่องการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา๑๑๒

คุยกันอยู่จังหวะนั้นคุณจุลินลักษณะวิสิทธิ
สอสอบัญชีรายชื่อรักษาการหัวหน้าพักลุกขึ้นแล้วบอกเอาอย่างนี้
อย่าโหวตกันเลยว่าเราจะลงมติว่ายังไง
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายเนี่ยมันเป็นมติหรือไม่เป็นมติ
เพราะวันนั้นก็เลยเลิกประชุมกันไปก่อน
คุณเดชอิตบอกจริงมันเป็นอย่างนี้ ยังไม่ทันมีมติอะไรกันเลยว่าจะงดออกเสียง เป็นแบบนี้นี่เอง
จนถึงวันโหวต สามเสาหลักของพักคือคุณจุรินงดออกเสียง
คุณชวนหลีกภัยและคุณบัญญัติบรรทัศน์ลงมติไม่เห็นชอบ
ซึ่งทั้งสามท่านยังโหวตไม่เหมือนกัน
สสสิบหกคนจึงเห็นว่าควรโหวตให้คุณเศรษฐา
แม้เราจะเป็นฝ่ายค้าน เราไม่ได้กระเสือกกระสนอยากเป็นรัฐบาล
ที่ถูกมองว่าตั้งใจจะให้พักเนี่ยขับออกหรือเปล่า
จะได้ไปอยู่พักใหม่แล้วจะไปร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทย
คุณเดชอิตบอกคิดดูให้ดีนะ ผมไม่แน่ใจว่าใครจะขับใคร
เสียงนี่คือเสียงส่วนใหญ่ของสสพักนะ ถ้าจะขับคือต้องมี
มติเสียงข้างมากในการในการลงมติใช่ไหมค่ะเขาเนี่ยสิบหกคนนี้
เขาลงมติได้นะ ใครจะขับใครกันแน่ใครเสียงส่วนใหญ่กันแน่แล้ว
ยังบอกด้วยว่าตัวผมเนี่ยเป็นสอสอรุ่นใหม่สนิทกับทุกพักถ้า
มองว่าแค่บินไปพบคุณทักษิณแล้วเจอคุณทักษิณเป็นเรื่องผิด
เนี่ยโอ้โหอย่างนี้เนี่ยไม่ประหารชีวิตไปตั้งนานแล้วไปเลยล่ะ
อุ้ย ประการที่สองครับมีความเห็นว่าเห็นชอบ ก็มีผู้ใหญ่
บางคนก็ได้ walk out เดินออกจากห้องประชุมไป ประการที่สองครับมี
ความเห็นว่าเห็นชอบ เนื่องจากว่าประเทศมันถึงทางตัน
เพราะคำว่ามติพักเนี่ยจะขอยกเว้นไม่ได้ครับ มติเป็น
ทางใดต้องไปทางนั้นนะครับพวกเราก็มีความเห็นว่า
ถ้าอย่างนี้ไม่ใช่มติแล้วถ้าเอาหน้าที่ของผู้แทน
ราษฎรไปยึดโยงกับความเครียดแค้นความโกรธชังเราก็
เกิดการอคติ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราเนี่ยสนิทกับ
มาก เพราะผมสนิทกับหัวหน้าพรรคการเมืองทุกพรรคการเมือง
แต่พอเข้าในสภาหน้าที่ก็อีกหน้าที่หนึ่ง
ขณะที่คุณชวนหลีกภัยนะครับสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์
อดีตหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์นะครับวันนี้ท่านก็ออกมา ชี้แจงเหมือนกัน
ว่าเกิดอะไรขึ้นในพักประชาธิปัตย์คุณชวนบอกว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม
ก่อนวันโหวตหนึ่งวันเนี่ยตีรถมาจากจังหวัดตรังตอนตีสี่นะฮะ
เพื่อให้ทันประชุมสอสอพัก เพราะคุณเดชอิตเนี่ยรักษาการรองหัวหน้าพัก
บอกไว้ว่าถ้าใครฝืนมติพัก ให้ลาออก เพราะฉะนั้นต้องมาประชุมสสพัก
ว่าจะลงมติกันว่ายังไง ค่ะ ในที่ประชุมคุณชวนเปิดเผยว่า
มีคนอยากร่วมรัฐบาลเพื่อไทย ขณะที่ตัวคุณชวนขอใช้สิทธิ์ ไม่รับ ในการโหวต
ก็คือไม่เห็นชอบนะไม่รับให้คุณเศรษฐาเป็นนายกเพราะต่อสู้กับอีกฝ่ายมานาน
เรื่องการเลือกปฏิบัติต่อคนในพื้นที่ภาคใต้ ซึ่งเป็นมติ ที่ พลโนตรีสุรินทร์ปาลาเร่
เป็นคนเสนอด้วยซ้ำในการไม่เห็นชอบคุณเศรษฐาไม่รับให้คุณเศรษฐาเป็นนายก
แล้วสุดท้าย คุณสุรินทร์ปาลาเล่ก็ไปลงมติเห็นชอบเป็นหนึ่งในสิบหกสส ส่วนคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เสนอไม่ลงมติ
สุดท้ายที่ประชุมเนี่ยคุณชวนยืนยันว่าสรุปว่าให้งดออกเสียง
จากนั้นคุณชวนบอกว่าได้ขอออกจากที่ประชุมสอสอไปก่อนเพราะต้องไปงานศพคนรู้จัก
แล้วบอกด้วยว่าการอยากเป็นรัฐบาลเนี่ยมันไม่ผิดนะแต่มันต้องผ่านกระบวนการของพัก
และพักประชาธิปัตย์ไม่เคยไปเจรจากับใครที่ผ่านมาคุณเศรษฐาเองก็ประกาศชัดด้วยซ้ำ
ว่าไม่เอาพรรคประชาธิปัตย์ ที่มีกล่าวไปพูดว่าผู้ใหญ่วกเอามันไม่ใช่
แต่ขอที่ประชุมว่าผมขออนุญาตออกไปก่อนเพื่อไปงานศพแล้วก็ไปงานศพของคุณเพชรโอสถานุเคราะห์ที่วัดธาตุทองอันนี้ก็เลย อันนี้เป็นข้อเท็จจริงนะครับเป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น

มติวันนั้นก็คือมติที่ท่านสุรินทร์ปาลาเร่เป็นคนเสนอว่าไม่รับ

ไม่ใช่ ท่านจุรินทร์หรือคนอื่นอะไรเสนอเนี่ยไม่ใช่ครับ
ท่านสุรินทร์ปาลาเร่เป็นผู้เสนอว่าไม่รับ
แต่วิธีไม่รับจะทำอย่างไรเท่านั้นเอง
ผมไม่อยากให้พักเราต้องได้รับผลกระทบ
เกียรติภูมิชื่อเสียงพรรคกระทบ

ส่วนพฤติกรรมส่วนตัวบุคคลเป็นอย่างไรเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ขณะที่คุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์นะครับรักษาการหัวหน้า
พรรคประชาธิปัตย์บอกว่าคงตอบล่วงหน้าไม่ได้ว่า
พักจะมีมติขับสิบหกสสที่แหกมติพักเนี่ยออกจากพักหรือไม่
เดี๋ยวมันต้องมีการสอบสวนมีการชี้แจงกันในพักก่อน
แต่ย้ำว่าพักไม่เคยมอบหมายใครไปเป็นตัวแทนเจรจา
จัดตั้งรัฐบาลกับพักไหนนะครับ
เอาเป็นว่าเมื่อคุณเศรษฐาได้รับโปรดกล้าวเป็นนายกแล้ว

ส่วนประชาธิปัตย์คุณจุลินบอกว่า
ตอนนี้ขอทำหน้าที่เป็นพักฝ่ายค้านครับ